เป็นโรคหอบหืดครับ ถ้าอย่างมากเลยก็ชักครับผม คนที่สองครับคือตาครับ ตาก็
ประจำตัวครับเป็นต้อหินครับและอีกโรคหนึ่งครับที่ตาผมเป็นหนักเลยก็คือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะครับผมคนที่สามครับคือยายของผมครับหัวเข่าเสื่อมครับเป็นห่วงยายครับ แม่ของผมมีอาชีพขายข้าวแกงครับ
รายได้ของแม่ผมถ้าหักต้นทุนแล้วก็ได้กำไร สามถึงสี่ร้อย ครับ

แล้วเห็นเพื่อนเขาเปิดหมวกด้วยเราก็อยากจะทำบ้าง
หลังจากนั้นครับผมก็เริ่มตะเวนการเปิดหมวกครับ

ทำให้ผมเปิดหมวกไม่ได้แม่ก็ทำงานไม่ได้
ส่วนเงินค่าเทอมของผมเอามาใช้หมดเลยครับผม
ถ้าไม่ใช้ก็อดตายครับไม่มีกินครับ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

สวัสดีนะครับแฟนๆของไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทุกท่านนะครับ
แล้วเวลาของรายการในดวงใจของท่านก็มาแล้วนะครับ
ความสนุกสนานที่เปลี่ยนไปด้วยสาระต่างมากมายเลยทีเดียว
พร้อมกับการแบ่งปันการให้กำลังใจกันนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เราสู้กันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ถ้าร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับไปเลยจากรายการของเรา
ล้านบาท
คุณผู้ชมค่ะรายการของเราค่ะอยู่คู่กับคุณผู้ชมที่รัก
ยาวนานมากนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะ
ไม่อยากห่างหายไปจากคุณผู้ชมเลยค่ะเพราะว่า
กว่านะสถานการณ์ตอนนี้นะคะผู้ตกอยู่ในสภาวะลำบากเยอะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
เราอยากอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจคุณผู้ชมนะคะ
ทุกท่านเลยในสภาวะเช่นนี้นะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยรายการของเรานะคะก็มีคนสมัครเข้ามาเยอะเลยนะคะ
แล้วสถานการณ์ตอนนี้โควิดเขาระบาด
ก็ยิ่งทำให้คนตกอยู่ในสภาวะลำบากเยอะมากขึ้น
กินนะครับลำบากมากขึ้นบางทีถึงขั้นทำไม่ได้เลยถูกต้อง
ถ้าอยากได้ความหวังและเห็นว่ารายการของเราเป็นความหวัง
คุณผู้ชมสามารถสมัครมาได้เลยนะคะเราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมค่ะ
และวันนี้เช่นเดียวกันค่ะเวทีของเราไม่เคยว่างเว้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่คุณก็ต้องสู้
วันนี้เป๊กมีน้องคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าสู้ตั้งแต่อายุยังน้อย
สู้เพื่อครอบครัวของเขาค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของน้องกันก่อนค่ะ เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงษ์รวิทย์นามสกุลกะภูชัย
ชื่อเล่นชื่อปลื้ม อายุ สิบหก ปี
เรียนอยู่ชั้นม สี่ โรงเรียนชนชาย

ชื่อปุ้มครับ อายุ สามสิบแปด ปี

คือหอบไอหายใจไม่ออกครับผม
ถ้าอย่างมากเลยก็ชักครับผม

ชื่อตาน้อยครับ อายุ เจ็ดสิบแปด ปีครับ

แต่ที่แย่ๆเลยครับก็คือ
เป็นต้อหินครับเป็นสองข้างเลยครับ

และอีกโรคหนึ่งครับที่ตาผมเป็นหนักเลย
ก็คือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะครับผม

ตอนนี้ผมเป็นโรคตาต้อหินครับ

เวลาจะไปใกล้ๆก็ให้ปื้มเขาจูงไปครับ
ส่วนโรคหัวใจที่เต้นผิดจังหวะของผมนะครับ
มันก็จะเวียนหัวมีอาเจียนครับ
หอบเหมือนเราจะหมดลมนะครับ
ก็ได้เพื่อนครับช่วยเหลืออยู่ครับ

เขาเป็นเด็กดีมากครับเด็กคนนี้

ยายก็มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันนะครับ

แต่ที่หนักๆก็คือหัวเข่าเสื่อมครับ
เป็นห่วงยายครับผมกับแม่ก็เลยให้ยายอยู่บ้านเฉยๆครับ

ฉันเป็นโรคความดันก็วูบบ่อยค่ะ
อาการที่หนักเลยก็เจ็บหัวเข่า
เรียกหัวเข่าเสื่อมแล้วก็จะปวดขา
มันก็จะเจ็บแล้วก็จะคัด
ก็ได้ปลื้มนี่แหละให้นวดขา
นวดอะไรแล้วก็ค่อยยังชั่วค่ะ

ส่วนคนที่สี่ก็คือผมเองครับ

รายได้ของแม่ผมถ้าหักต้นทุนแล้วก็ได้กำไร สามถึงสี่ร้อย ครับ
ก็กินกันทั้งบ้านครับสี่คนครับ

ก็จะมีปื้มคอยเป็นลูกมือช่วย
แล้วก็ช่วยเตรียมของทุกอย่างที่จะไปขายอะค่ะ
ประมาณตีห้าครึ่งแม่ก็จะออกไปขาย
แล้วปลื้มก็จะแต่งตัวเตรียมไปโรงเรียนค่ะ
พอช่วงปิดเทอมครับแม่ก็ไม่มีรายได้ครับ
ก็เลยชวนกันไปรับจ้างทำความสะอาดบ้านครับ
ก็มีวันหนึ่งครับมีคนจ้างเราไปทำความสะอาดบ้านครับ

พอไปถึงครับบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่มานานครับ

แล้วแม่ก็ไอครับไอเยอะมากครับ

แม่หายใจไม่ออกแล้วก็มีอาการชักครับผม
ผมก็เลยโทรเรียกรถโรงพยาบาลมาครับผม
นอนอยู่ที่โรงพยาบาลสามวันครับผม

ก็เอามากินมาใช้ในครอบครัวหมดแล้วครับ
และช่วงที่แม่นอนโรงพยาบาลสามวัน
ผมอยากให้แม่ได้กินขนมนมผลไม้

รู้สึกเสียใจครับผม

เพื่อมาจุนเจือคนในครอบครัวครับผม

เราก็คิดได้ว่าเราพอร้องเพลงได้บ้าง

ผมก็เลยชวนเขามาเปิดหมวกด้วยครับ
เพราะว่าที่บ้านเขาก็ลำบากเหมือนกันครับ

พอได้ยินที่เขาจะชวนไปเปิดหมวกนะครับ

ที่จะได้เงินได้ไปช่วยครอบครัวครับ

ไปตามตลาดต่างๆ ในชลบุรีครับผม
ก็ทำให้พอมีรายได้เข้ามาบ้างครับ

วิกฤตโควิด สิบเก้า ครับผม
หมวกไม่ได้แม่ก็ทำงานไม่ได้
รับจ้างไม่ได้ ส่วนเงินค่าเทอมของผม

ตอนเปิดเทอมก็เอามาใช้หมดเลยครับผม

ไม่มีกินครับ ก็ให้กำลังใจกันครับ

ครอบครัวเราต้องผ่านไปได้ ทุกคนต้องผ่านไปได้ครับ

ที่สู้เพื่อครอบครัวเรามาตลอด
ขอบคุณสวรรค์

แม่ภูมิใจและดีใจมากที่

รักแม่นะครับคำสั้นๆแต่

และดูแลตากับยาย ผมจะสู้ให้เต็มที่ครับ สู้
ต่อไป ดูครอบครัวนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมความอบอุ่นเนี่ยคือมาเต็มแน่นอน

ค่ะใครที่กำลังแย่อยู่แล้วก็เหมือนโควิดเนี่ยจะมาซ้ำเติมให้แย่ไปอีก
เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเปิดหมวกหรืออะไรก็ตามทำอะไรไม่ได้เลย
อย่างต้องหยุดหมดนะคะเพื่อให้โลกนี้ผ่านพ้นไปก่อน
เราจะต้องเยียวยากันเองเท่าที่จะทำได้นะคะ
ความสามารถมีนะครับกำลังใจมีแรงมีแต่ว่าไม่มีสถานที่ให้ทำมาหากิน
ก็มาที่รายการของเราเรามีสถานที่ให้เรามีโอกาสให้นะครับ
มาพบกับหนุ่มน้อยนักสู้คนนี้เลยนะครับน้องปลื้มครับ
หนุ่มน้อยคนขยันจะขอฝ่าฟันเพื่อความอยู่รอดของคนในครอบครัว

สวัสดีครับน้องปลื้มครับ นี่เลยครับ สวัสดีค่ะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับเป็นที่ของปลื้มนะครับตรงนี้
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ปลื้มวันนี้ก็ เป็นเด็กหนุ่มนะฮะ
ผู้ที่มีความฝันที่จะหาเงินมาให้กับครอบครัวของเรา
วันนี้น้องปลื้มมากับใครกันบ้างครับ
มากับแม่ครับตายายแล้วก็ญาติครับ
ทางด้านล่างนะครับก็เริ่มกันที่คุณแม่ปุ้มนะครับ
คุณตาน้อยแล้วก็คุณยายเฉลียวแล้วก็เพื่อนที่ล่าเริงของน้องปลื้มนะครับ
ญาติสนิทน้องพัฒน์นะครับสวัสดีทั้งหมดเลยนะครับ

คือพี่เป๊กเห็นภาพเรื่องราวชีวิตของปลื้มนะ
รู้สึกว่าปลื้มเป็นเด็กรู้จักคิดรู้จักที่จะขนขวายช่วยคุณแม่
อันนั้นคือสิ่งดีที่สุดแล้วเราดูแล้วเราภูมิใจมาก
ณตอนที่ไปเดินขอเขาทำงานอะลูกอายุเราไม่ถึงเวลาถูกปฏิเสธมา เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกไม่ดีครับแต่ไม่ท้อครับเพราะว่าต้องสู้เพื่อแม่ครับเราต้องหางานทำให้ได้ครับ
วันที่แม่ล้มป่วยนั่นคือเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่จะขนขวายหางานทำเพราะว่าอยากมีของดีๆให้แม่ได้ทานยามแม่ล้มป่วยไปปิ๊งไอเดียเปิดหมวกเนี่ยได้ยังไง
ก็เพราะว่าเราเป็นคนที่พอร้องเพลงได้ครับเป็นนักร้องโรงเรียนแล้วก็นึกได้ว่ามีญาติพี่ที่ล่าเริงมากครับผมแล้วก็เป็นคนที่แบบได้ยินเสียงเพลงปุ๊บจะเหมือนชักกระตุกทันทีเลย
พี่เห็นในภาพชีวิตแล้วรื่นเริงมากจริงซึ่งไม่เคยเปิดหมวกมาก่อนเลยแล้วก็ปิ๊งไอเดียว่าอุ๊ยอยากจะเปิดหมวกนี่เปิดหมวกมาระยะเวลาตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันนี้นานเท่าไหร่แล้วครับ

เกือบปีแล้วแล้วก็ไปกันส่วนมากนี่เปิดอยู่แถวไหนเอ่ย
ส่วนมากเปิดอยู่ในชนบุรีครับตลาดมาลัยทองครับผม
ตลาดมาลัยทองปกติแล้วเขาจะมีน้องแบบว่าในวัยเดียวกันหรือเด็กกว่าก็จะมีแก๊งเนี่ยเปิดหมวกเนี่ยเยอะเลยเพื่อช่วยครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าของปลื้มกับพัฒน์เนี่ยก็คือจะฉีกหน่อยเราเป็นแนวอะไร

ก็เยอะครับส่วนมากจะเป็นแม่ค้าที่ตลาดครับผม

คะตอนปลื้มเขาไปชวนเขาไปพูดกับพัฒน์ว่าไงบ้าง?
ว่าจะหาเงินหารายได้พิเศษครับก็คือไปเปิดหมวกเนี่ยครับ
พอเขามาชวนปุ๊บเราก็ตกลงโปรงใจเลยว่าจะไป
แล้วบอกการเปิดหมวกของเราสองคนเนี่ยแพร่สะพัดเป็นที่ล่ำลือมาก
เป็นที่ล่ำลือ เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดามาก

คือไม่รู้ว่าโดนใจในลักษณะไหน
ไม่รู้ว่าแปลกยังไงไม่รู้ว่าประทับใจยังไง

เอาแบบยังไงนะถึงดึงดูดนักข่าวได้ขนาดนั้น

เชิญเชิญพัดขึ้นมาบนเวทีไหม

บอกได้เลยว่าถูกขนาดนามจากนักข่าวว่า

มีการเปิดหมวกในการแข่งขันสูงมาก

เตะตาและโดดเด่นเหลือเกินถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเตะตาและโดดเด่นยังไงเชิญรับชมค่ะน้องปลื้มกับน้อง
พัฒน์ค่ะ เจ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เจ้เจ้ มาเจ้เจ้ เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ ลาลาลาลาลาลาลาลาลาลา วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะละ
จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอย

เที่ยวดอยอะสักสองสามวัน
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่
ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน
พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กัน
แล้วบอกให้รีบตามมันอะขึ้นบ้านไปก่อน
จู่ๆมันก็หันมายิ้ม
แล้วบอกว่ามีจักกิมกับตักโตอยู่ในห้องนอน
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อน
ว่าที่อยู่ในห้องนอนนั่นมันคืออะไร
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้
แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไร

โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตะโก

โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต จะจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่า

ไอเราก็ไม่รู้มาก่อน

เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้

ห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไร
ตกตกตกแกจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกละ
โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโต
จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแก
โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
ตลาดอะคุณป่าคิดดูสิฮะคนจะมามุงขนาดไหน
แล้วพัดเต้นทุกเพลงเลยลูก ค่ะได้ค่ะเพลงช้าก็เต้นได้ค่ะ เพลงช้าก็เต้นอีก
เคยช่วงรุ่งรายได้สูงสุดเนี่ยวันเท่าไหร่
ก็ประมาณพันหนึ่งครับผม หนึ่งพัน

ขอบคุณมากนะน้องพัฒน์ขอบคุณครับ

ขายอาหารก็ไม่ได้

เราเปิดโอกาสให้ด้วยการร้องเพลง

มารายการของเราแล้วร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

จะไปให้เป็นทุนให้แม่ขายของตอนเปิดเทอมครับ

แล้วถ้าเหลือก็จะเก็บไว้ดูแลตากับยายครับ

นี่นะครับสี่หมื่นดูจากความสามารถของปลื้มแล้ว
หรือเปล่าเพราะสี่หมื่นเนี่ยร้องแค่สามเพลงเท่านั้นเองมาเริ่มเข้าสู่การแข่งขันกันเลยด้วยเพลงแรกนะครับ

เคยร้องครับแต่ร้องตอนเด็กครับผม

เอาละครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงแรกนะครับเพลงนี้ยังไงต้องสู้แน่แต่ก็ต้องถามตามกฎิกานะครับว่าตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับก็ขอให้โชคดีเริ่มต้นด้วยชัยชนะในเพลงนี้แล้วก็จะนำไปสู่ชัยชนะ ในเพลงต่อไปขอให้โชคดีครับน้องปลื้ม
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

หอมเอ่ย
หอมดอกกระถิน
รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นโบ
สลาง ลอยปริมริมบึง
อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย
ลองเอื้อมมือค่อยก็เอื้อมไม่ถึง
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง

หอมดิน เคล้ากลิ่นไอฝน
วนระคน หอมแก้มนงคราน
กลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถว
ต้นตาล มนต์รักเพลงชาวบ้าน
ลูกทุ่งแผ่วมา
ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อมเหยื่อ
มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา
ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า
มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวา
โอ้ เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง
ซ้ำหอมน้ำปรุงที่แก้ม
นงครา ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต